ปี สองพันสิบเจ็ด พวกเธอคว้าแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรก
ปี สองพันสิบแปด พวกเธอป้องกันแชมป์ไว้ได้
และปีนี้กลับมาอีกครั้งกับศึก

ให้คว้าแชมป์สามสมัยติดต่อกัน
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคมนี้